หัวเนี่ยลงไปกระแทกกับพื้นหัวแตกเย็บสามเข็มนะฮะ
แล้วทีนี้ไม่พาไปล้างแผลด้วยฮะ
กลายเป็นประเด็นในโลกโซเชียลเลยนะครับ
โพสต์ภาพบาดแผลบนหัวของสามเณร

ค่ะคือเขาบอกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยนะเด็กทะเลาะกัน
น้องเนี่ยบวชเรียนที่วัดโดนเพื่อนมาแกล้ง
พระผู้ใหญ่พยายามปิดบังให้เด็กโกหกคนที่บ้านว่าเล่นกัน

น้องเคยจะโดนพระรุ่นพี่รุมทำร้าย
เพราะว่าเห็นว่าพระรุ่นพี่เสพยา
โอ้โหนี่มันกลายเป็นประเด็นความรุนแรง
ที่เกิดขึ้นในวัดกับสำมะเนรนะครับ
พี่สาวของสามเณรก็คือนางสาวสุพัตรายุสามสิบปีนะครับ

ของวัดเย้ยประสาทที่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรำนะฮะ

ปิดบังความจริงว่าน้องชายของเธอ

เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่เจ็ดสิงหาคม
แต่ทีนี้ครอบครัวเพิ่งจะทราบ

เมื่อวันที่สิบสองสิงหาคมที่ผ่านมา

ภายในวัดเย้ยประสาทนะครับ
ทีนี้เราก็คุยกับสามเณรเอ
ที่หัวร้างข้างแตกที่เป็นรูปอยู่ในเฟสนะ
เล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่า
ผมถูกสามเณรรุ่นน้องกระโดดถีบ
ทำให้เสียหลักล้มหัวกระแทกกับพื้น
แต่ว่าพระพี่เลี้ยงสั่งไม่ให้บอก

ให้บอกว่าหัวไปกระแทกประตูจนแตกเอง
เออแล้วก็พอเอาไปเย็บสามเข็มนะคุณ
หลังจากนั้นกลับมาที่วัดไม่มีใครพาไปล้างแผล
ปล่อยให้แผลเนี่ยแห้งและหายไปเองคุณ ฟังเสียงสามเณรวัยสิบสี่นะครับ
ถีบหน้าไปแล้วหัวไปโดนกับปูนครับ คือคือทะเลาะกันหรือว่าหรือหรือว่าไง ทะเลาะกันเรื่องอะไร ทะเลาะกันครับ คุยกันแบบ เอาไม่ถูกคอกันครับอาจารย์บอกไปล้างแผลแล้วไปอนามัยบอกแล้วไปบอกหมอว่า ให้บอกหมอว่าลื่นล้มครับ อยู่วัดนี้มามานานมานานยัง พระอาจารย์สั่งไว้ใช่ไหมว่าห้ามบอกผู้ปกครองเรื่องมีการทะเลาะกัน สามปีครับ ครับ ว่าจะโทรบอกครับอาจารย์บอกโทรบอกทำไมต้องดูว่าเราผิดไหม
ถ้าผิดทั้งสองฝ่ายไม่ไม่ต้องโทร เลยไม่ได้โทรครับ
ส่วนพี่สาวของสามเณรบอกว่าไม่ติดใจเรื่องแผลนะ
แต่คาใจว่าทำไมน้องไม่บอกให้พี่สาวรู้
แต่พอน้องบอกเหตุผลพี่สาวบอกอย่างนี้จุกอกไปอีก
น้องบอกว่าหลวงพี่ไม่ให้โทรบอก
ทั้งยังกำชับน้องชายระหว่างไปหาหมอให้บอกว่า
หัวไปชนประตูเองนะฮะยิ่งไปกว่านั้นอย่างที่บอกไป
หมอนัดให้ไปล้างแผลแต่กลับไม่มีพระพี่เลี้ยงไปส่ง
แผลบนหัวของน้องแห้งและหายไปเองนะครับ
ตอนนี้ครอบครัวอยากให้น้องศึกออกมาทันทีนะ
เสียเวลาในการเรียนเพราะว่าสามเณรเหล่านี้

แล้วก็หากปล่อยไว้อาจจะเป็นอันตรายมากกว่านี้นะครับ
ส่วนเบื้องต้นเนี่ยครอบครัวของสามเณรเนี่ย
ไปแจ้งลงบันทึกประจำวันไว้ที่สถานีตำรวจเป็นหลักฐาน
แล้วก็ยืนยันเหตุผลที่ทำแบบนี้คือไม่ต้องการเอาผิดใครหรอก
แค่อยากจะรู้ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
หลังจากไม่มีใครอธิบายเรื่องดังกล่าวเลยนะครับ
เรื่องนี้ทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่ง

หากมีเหตุการณ์หรือว่าพระสงฆ์สามเณรเจ็บป่วย
ทางวัดจะประสานผู้ใหญ่บ้านให้พาไปส่งโรงพยาบาลหรือว่าอนามัยนะครับ
แล้วก็ในวันเกิดเหตุทางวัดดังกล่าวก็มีการจัดงานด้วย
จึงไม่มีคนดูแลได้อย่างทั่วถึงเท่าที่ควร
อาจจะเป็นการเข้าใจที่คลาดเคลื่อนของทางครอบครัวสามเณรด้วยนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดทางผู้สิทธิ์ข่าวพยายามติดต่อทางเจ้าอาวาสของวัดเย้ยประสาทแห่งนี้
เพื่อให้ท่านเจ้าอาวาสชี้แจงกรณีที่เกิดขึ้นหน่อยนะ
แต่ว่าทางวัดปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลใดกับทางผู้สื่อข่าวนะครับ